ด ใหม่ ให้

โมงเช้าเจอกับพวกเรานะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆกันเลยทีเดียวนะคะ
หรือไม่ก็แอปพลิเคชัน มาย ไทยรัฐค่ะ
ดูได้ทั่วโลกเลยเมื่อวานมีมาจากนู่นด้วย
นิวยอร์กก็มี
ไทยรัฐคนดูเยอะมากนะครับทั่วโลกเลยนะครับ

อายุทยาจ่อรับมวลน้ำก้อนใหญ่นะฮะ
ก็ได้บอกว่าขณะที่ สามสิบ กันยากับ หนึ่ง ตุลาเนี้ย
คาดฝนตกหนักมากนะครับ

ถ้าสมมุติวันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเนี่ยก็ภาวะล้นติ่ง

เตรียมมวลน้ำรับน้ำก้อนใหญ่นะครับ

ระหว่างวันที่ สามสิบ จนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้นะฮะ
กรมอุตุนะครับคาดว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ
ขณะที่ล่าสุดอำเภอบางบานนะฮะ
สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยหนักสุดนะฮะ

พฤติการมีการผันน้ำเข้าทุ่งนะครับ

เตรียมผันน้ำเข้าทุ่งลาดชิดอำเภอผักไห่นะฮะ
โดยออกเปิดประตูน้ำสี่ประตูนะครับ
ได้แก่นะฮะประตูระบายน้ำลาชโด
บางแก้วลาดชิดรวมถึงผักไห่เจ้าเจ็ดนะฮะ
ผลกระทบน้ำเนี่ยนะฮะไหลสู่อำเภอบางซ้าย

มุ่งหน้าไปอำเภอบางประม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปลงเอาแม่น้ำท่าจีนนะครับออกสู่ทะเล
แล้วก็น้ำทางเขื่อนป่าศักดิสุรสิทธิ์เนี่ยนะฮะ
ไหลมากองที่หน้าประตูเขื่อนพระรามหกนะฮะ
ก็ได้ระบายออกทางประตูน้ำพระนารายนะฮะ

คลองรังสิตปทุมธานีจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทรา

เขาบอกว่าสถานการณ์น้ำเกิดน้ำล้นตลิ่ง
จากการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
ในพื้นที่อำเภอเสนาอำเภอบางบาน

ประชาชนนะครับได้รับผลกระทบเนี่ยเจ็ดสิบหมู่บ้าน
ครัวเรือนคุณพระดำคุณพี่ม้า
น้ำท่วมหนักสุดนะฮะที่หัวเวียงนะครับตำบลบ้านกระทุ่มอำเภอเสนานะฮะ
น้ำใต้ถุนสูงสองเมตร
ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะนี่มิดหัวเลยนะสองเมตรเนี่ย
ปัจจุบันน้ำระดับน้ำเจ้าพระยายังทรงตัวอยู่
แล้วก็แม่น้ำน้อยสูงสามสิบเซนนะฮะไหลผ่านคลองบางหลวง
อย่างนี้เลยนะ นะครับเข้าวัดอำพรเฉย
ไม่ได้นะเข้ามาในอุโบสถอีกตอนนี้ต้องเร่งเก็บ
สิ่งของที่โต๊ะหมู่บูชานะครับแล้วก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ย
ก็ต้องเตรียมรับมือมวลน้ำต่อไปด้วย ซึ่ง
หลายคนไปถามบิ๊กป้อมนะฮะว่าสรุปแล้วปีนี้น้ำจะท่วมไหม
ซึ่งท่านก็ได้ตอบเป็นนัยยะว่าเฮ้ยวันนี้เตรียมการอย่างดีคงไม่ท่วมเหมือนปีที่ผ่านมา
แต่ถามว่าในแต่ละพื้นที่รับน้ำทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอายุทยาหรือจังหวัดที่ผ่านมาจากภาคเหนือเนี่ย
ก็อาจจะมีท่วมบ้างแต่ถามว่าจะถึงกรุงเทพไหมคงไม่ถึง

เป็นเพราะว่าเรา เราถึงได้ไปตั้งเมืองหลวงไว้ที่นั่นตั้งแต่สมัยก่อนไง นะฮะ อืม
เพราะเป็นที่น้ำมาผ่านมาแล้วไปสามารถทำเพาะปลูกได้

ซึ่งก็ที่จริงแล้วมันเป็น เป็นที่รับน้ำเลย ที่รับน้ำเลยนะน้ำเลยอายุทยานี่แหละถึงได้เป็นเมืองหลวงมาก่อน

ไม่มีท่วมหรอกแต่เราก็ยังพูดไม่ได้ว่าท่วมไม่ท่วม
ถ้าสมมุติพายุเข้ามาอีกสักสองลูกยังไงก็ท่วม
เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างจะสูงและไม่ว่าจะเป็นใน
ก็ปริ่มแล้วแต่ถ้าสมมุติพายุเข้ามาอีกสักลูกสองลูกเราก็มาลุ้นกันอีกทีนึง
ยังไม่เข้าเลยฝนตกทุกวันเลยนะตอนนี้นะ

ที่ไหนใครตกหนักยังไงก็สามารถส่งไลน์มาคุยได้นะครับ
นี่นะจะบอกว่าแรงก็แรงเลยนะปีนี้

แต่ปีหน้าข่าวดีว่าคุณจะมีน้ำใช้อย่างอย่าง

ก็อย่างที่เราเคยอ่านนะขอแป๊บหนึ่งนะ
ตอนนั้นนะที่อธิบดีกองประปา

ให้ได้ถึงเดือนกรกฎาคม

ก็จะไม่มีน้ำให้ประชาชนใช้แล้ว

เพราะที่จริงมันควรจะเข้าต้นหนาวแล้วเนอะ
ใช่ตอนนี้น่าจะเหมือนกับน่าจะใกล้หนาวเนอะ
แต่ปีนี้เขาบอกว่าเรามีสิทธิ์เฮเตรียมเอาเสื้อกันหนาวออกมาซักแห้งไว้ก่อนเลยแล้วกัน อีกแล้ว

อาจจะเลื่อนออก เลื่อนออกไปหน่อยเลื่อนออกไปหน่อย

ปากช่องโอ้โหใส่เสื้อหนาว

คุณหนุ่มดูไว้อีกหน่อยถ้าไปติดเด็กเนี่ยดูเอาไว้

รักร่วมเพศ รักกันไปรักกันมาอีท่าไหนไม่รู้หั่นศพ
หั่นศพและที่สำคัญแช่ไว้ในตู้แช่พี่
ไม่ใช่ปีสองปีฮะแช่มาแปดปีแล้ว
แต่เมื่อไปตรวจสอบสิ่งหนึ่งที่ยังแปลกประหลาดอยู่พี่รู้ไหมคืออะไร อืม

คือตอนนี้ก็เลยทางตำรวจเองก็พยายามเร่งหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ปมฆ่าหันศพยัดตู้แช่เนี่ย
หลังจากผู้ต้องหาเนี่ยหัวหน้าแก๊งไม่พูดอะไรเลย

ตรวจสอบเนี่ยว่าพบซื้อตู้แช่เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วศพที่ตายมาเนี่ยแปดปีแล้วพี่ม้า
โอ้โหนานมากก็แช่อยู่ในนั้นอะ
เกิดขึ้นที่สอนอพระขนงนะฮะ
ได้นำกำลังเนี่ยเจ้าหน้าที่จับแก๊งชาวต่างชาติปลอมพาสปอร์ตก่อน

คือเป็นแก๊งปลอมพาสปอร์ตในซอยสุขุมวิทห้าสิบหกเนี่ย
พบว่ามีผู้ต้องหาทั้งหมดห้าราย

หั่นเป็นหกชิ้นนะฮะ

เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการตรวจสอบพื้นที่ถูกต้องไหม

ใส่ถุงดำแล้วก็แช่ตู้แช่ไว้เนี่ย
โดยทั้งหมดหั่นเป็นหกส่วน

ครับพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะเปิดเผยว่า
ได้สั่งการให้สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามรายเพิ่มเติม
แล้วก็ได้ยังประสานไปยังสถานทูตอเมริกาเพื่อหาข้อมูลการกระทำความผิดของทั้งสามราย
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดณตอนนี้ได้
ส่วนในเรื่องของตู้แช่นั้นได้สอบถามคือพยายามหาข้อมูลจากพยานทั้งสามคน

แต่วันนี้ยังเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้
เขาบอกในส่วนของคดีเนี่ยยังอยู่ในการรวบรวมหลักฐานเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรมาก่อนเลยพี่
แต่เขายังไม่รับสารภาพหรือให้การใดเพื่อเป็นประโยชน์เลย
แล้วก็กรณีของศพที่ในตู้แช่ อยู่ตู้ตู้น่ะรู้มาได้ไงว่าที่แปดปี
เพราะว่าตู้นี้ซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็แปลกว่าฝรั่งกลุ่มนี้
ไม่เคยให้ใครเข้ามาใกล้ตู้แช่นี้เลย คือตู้แช่นี้ก็ไม่ได้แช่อย่างอื่นนะ อืม
ก็แช่ชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ยชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ย ไว้อย่างนั้นแล้วก็พยายามเอาใกล้ตัวที่สุด
แล้วก็เขาก็เลยคาดว่าศพเนี่ยอาจจะเสียชีวิตมามากกว่าแปดปี เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว
สอดคล้องกับผลการพิสูจน์ว่าก็นี่เสียชีวิตมาไม่ไม่ใช่ปีสองปีนี้ก็เสียชีวิตมานานแล้ว
แล้วที่สำคัญเนี่ยยากแก่การระบุว่าผู้ตายคือใครเพราะว่าระยะเวลามัน ค่อนข้าง จะนานแล้ว มันนานอ่าฮะ
สำหรับสาเหตุที่มีการเก็บศพไว้นั้นนักจิตวิทยาวิเคราะห์ว่าไงพี่รู้ไหม

เป็นประเด็นรักร่วมเพศ ต้องการเก็บศพไว้ใกล้ตัวที่สุด
เนื่องจาก รักผู้ที่เสียชีวิตไป จึงไม่สามารถทำลายศพได้
คือหมายความว่าต้องหนึ่งในนั้นเนี่ย อาจจะรักกับผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิต คนนี้

แล้วก็พอฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยหั่นศพไว้แล้วก็เอาไว้ใกล้ตัว
อืมแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งหลังจากที่เขาเอาชิ้นส่วนทั้งหมดมาดูอะ เอา
วัยวะช่วงลำคอ หายไปส่วนหนึ่ง

คือทุกอย่างอยู่ครบหมดแต่หัวตอนนี้แทนที่หกส่วนมันจะต้องมีส่วนหัวสักส่วนหนึ่ง

หาไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หายังไม่เจอ

แล้วคือทางนักจิตวิทยาเขาก็เลยบอกมาอย่างนี้เหรอว่า
ว่าน่าจะเป็นกลุ่มนี้น่าจะเป็นรักร่วมเพศ

ไม่น่าจะเป็นการหักหลังเรื่องพาสปอร์ตแล้วก็เลยมีการฆ่ากันแต่ไม่รู้จะเอาศพไปไว้ไหนแล้วก็แช่ไว้งั้นไม่

เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความรักความผูกพันว่า

เป็นเพศชายโดยโดยเบื้องต้นเนี่ยระบุว่าเพศชาย
แต่ถามว่าจะเป็นใครหรือเปล่าหรือไปตรวจอัตลักษณ์อะไรทั้งหลายเนี่ยยังตรวจไม่ได้เนื่องจากศพเนี่ย หลายปีจริงๆแล้วพี่คาดจะว่า เจ็ดถึงแปด ปีแล้วแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็ยังต้องตามหาว่าส่วนหัวอยู่ไหน

เป็นเรื่องน่ากลัวแต่คดีนี้ก็น่ากลัวพอกันถึงแม้ว่าจะไม่มีการตายแต่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าไม่น่าที่จะเกิดขึ้น
แต่เมื่อพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องราววุ่นวายมาจนถึงทุกวันนี้
นั่นก็คือเหยื่อถูกกระชากกระเป๋า
แล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยมีทั้งเงินสดมีทั้งเช็คนะฮะ
ซึ่งหนึ่งล้านบาทด้วยนะฮะ
เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะเมื่อวันที่

เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะฮะเนี่ยอันนี้แหละค่ะโดนเช็คเชิดเนี่ยนะฮะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะตอน สิบโมงครึ่งเนี่ยนะฮะที่สนหัวหมากเนี่ย
ก็นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย
พร้อมกับนางรัสรินนะฮะ
รัสรินหรือว่าเจี๊ยบเนี่ยนะฮะ
อายุ สี่สิบสอง ปีผู้เสียหาย เข้าไปพบนะฮะรองผู้กำกับสอบสวนที่สนหัวหมาก
หลังที่ถูกนายวีรชัยเลิศลักษณ์ปรีชา
ผู้ต้องหาตามหมายจับนะฮะศาลอาญาเนี่ย
เข้าในข้อหาที่วิ่งราวทรัพย์กระชากระเป๋า
ภายในร้านจอดรถนะชั้นสามคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
นี่มัน ไปขโมย ในคอนโดเลยเหรอ ในสถานที่นะเออฟังดีๆนะ
ซึ่งภายในกระเป๋าเนี่ยนะเขาก็มีทั้งเอกสารราชการทรัพย์สินแล้วก็แคชเชียร์เช็ค
ซึ่งมีจำนวนหนึ่งล้านบาทในแคชเชียร์เช็คอันนั้นนะนะ
เสร็จแล้วเนี่ยรวมมูลค่าจริงของผู้เสียหายนี่ก็คือประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะจับกลุ่มคนร้ายได้เลยทันที
ซึ่งต่อมานางสาวรัสรินทราบว่ามีคนร้ายนำบัตรประชาชนของตน
ไปเปิดบัญชีเพื่อที่จะขึ้นเงินเช็คธนาคารจำนวนหนึ่งล้านบาท
ก็คือเอาแคชเชียร์เช็คนั่นแหละ ไปขึ้นแล้วก็เอาบัตรไปถูกต้อง แล้วก็เอาบัตรประชาชน
ซึ่งนางขโมยทั้งกระเป๋าไปใช่ไหม
ก็แสดงว่าต้องมีบัตรประชาชนของคนนี้อยู่ด้วยใช่ไหม
ก็เลยได้เอาไปขึ้นแล้วก็ได้มีการแจ้งความ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมค่ะแต่ว่าคดีก็ยังไม่คืบหน้า
จึงต้องเดินทางมาติดตามคดีณทุกวันนี้
เดี๋ยวนะพี่ม้าคือหมายความว่าคือมันสามารถเอาเงินไปขึ้นแล้วก็
เอาเงินล้านออกไปได้เลยอย่างเงี้ยเหรอมันเป็นแคชเชียร์เช็คไง
แล้วก็เอาเอาบัตรประชาชนปลอมเนี่ยไปขึ้นอย่างเงี้ยแล้วทำไมธนาคารก็ถึงให้ออกมาได้ไง
นี่ไงฟังต่อนะดังนั้นเนี่ยนางสาวรัสรินเนี่ยนะฮะ
ตนมีอาชีพเปิดคลินิกเสริมสวยอยู่นะฮะ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยตนก็อาศัยอยู่ที่คอนโดย่านพระรามเก้า
โดยคนร้ายฟังดีนะฮะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่รู้จักกับผู้ต้องหาที่วิ่งราวทรัพย์

จึงได้ประสานขอให้ทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาทำการตรวจสอบ

และยอมรับว่ามีการเปิดบัญชีธนาคารจริง
โดยอ้างว่าเป็นบุคคลหน้าเหมือน
และมีการรับผิดชอบใด
ไม่ได้และไม่มีการรับผิดชอบใดนะฮะจากธนาคาร
ดังนั้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ได้มีคนร้ายเป็นชายโทรศัพท์มาข่มขู่ให้ถอนแจ้งความ
ประกอบกับคดีไม่มีความคืบหน้า

จึงได้นำหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิดของคนร้ายเนี่ย
ที่เข้ามาเปิดบัญชีธนาคาร
ฟังดีนะคะและก็หลักฐานเกี่ยวกับลายมือชื่อเนี่ย

เพื่อประกอบเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับคนร้าย

ดังนี้เนี่ยคดีนี้นะได้คืบหน้ามาประมาณร้อยละแปดสิบแล้ว
หลักฐานไม่ว่าจะเป็นลายมือเอกสารตัวบุคคล
หรือว่าอะไรที่มอบเป็นหลักฐานต่างนานาเนี่ยตรวจสอบครั้งหนึ่งแล้ว
มีการออกหมายจับผู้ต้องหาเป็นผู้หญิง

ที่ปรากฏในภาพวงจรปิด
ที่ทางผู้เสียหายนำมามอบให้เป็นหลักฐาน
ซึ่งจะทำการสอบปากคำผู้เสียหาย
เพื่อยืนยัน ชื่อคนร้ายในภาพกล้องวงจรปิด
ก่อนจะนำหลักฐานทั้งหมดไปมอบให้กับ
เจ้าหน้าที่ที่ศาลเพื่อจะออกหมายจับ
ผู้ต้องหาให้มาดำเนินคดีนะ
ในข้อหานี้ร่วมกันปลอมแปลงเอกสาร
และใช้เอกสารปลอมร่วมกับใช้บัตร
นั่นต่างนานาเนี่ยนะเพื่อที่จะนำไปขึ้นกับธนาคาร

ผู้ต้องหาที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิด
ทราบชื่อว่านางกรองการเลิศลักษณ์ปรีชาอายุสี่สิบ
ซึ่งมีอาชีพเป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง

สำหรับพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีเมื่อปีห้าแปดเนี่ยนะ
ก็ได้ถูกสั่งพักราชการเป็นเวลา ยี่สิบ วัน
ระหว่างการพิจารณาความผิดทางวินัย
เนื่องจากมีการปล่อยปะละเลยก็คนในแบงค์เอง

มันก็รู้กันไปหมดเลยทุกเรื่องราว
มันก็คงจะให้อีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะ
ไปกระชากกระเป๋าเข้ามา

ก็คงจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือรัสลินเนี่ยนะ

นู่นนี่นั่นต่าง เพราะว่าเพิ่งมาทำออกไป
ก็เลยให้คนไปกระชากกระเป๋า
แล้วเสร็จแล้วนางเองเนี่ยนะ
ก็เอาทั้งแคชเชียร์เช็คกับบัตรประชาชนอันนี้

ก็คือไปหาเปิดบัญชีใหม่เพื่อที่จะเปิดเอาเช็คใบนี้เข้า
เข้าสมุดบัญชีเพื่อที่จะได้ใช้เงินได้ถูกต้องไหมครับ อืม
แต่อันนี้คือคือเดี๋ยวก่อนนะทำความเข้าใจก่อน
นั่นคือหมายความว่าสมมุติผมนั่งอยู่ที่ธนาคารนี้

คุณมดดำมาเสร็จปุ๊บทำแคชเชียร์เช็คกับผมไป
หนูก็โทรศัพท์หาเฮ้ยมดดำออกไปแล้ว เมื่อกี้เพิ่งเอาเนี่ยก็เช็คไปล้านหนึ่งไปไปกระ เออ
กระเป๋ามา กระชากปุ๊บมาให้มดดำใช่ไหม เสร็จปุ๊บ เอามาให้ผม ผมก็จัดการเอานี่ไป ผู้ชายนั้นก็เอามา

เพราะมันจะต้องเช็คค่อนข้างจะ

ดูว่าตอนนี้จับตัวการได้แล้ว

สิบตุลาสรุปคอรมอเขาบอกว่าเป็นวันหยุด

เพื่อคุมจราจรรับขบวนผู้นำสามสิบสามชาตินะฮะ
บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ

แถลงภายหลังการประชุมคณะมนตรีนะครับ

คอรมอมีมติไม่เห็นชอบ
ตามที่กระทรวงการต่างประเทศเสนอให้วันที่สิบตุลาเนี่ยนะครับ
เป็นวันหยุดราชการนะครับ
โดยที่ประชุมเนี่ยเห็นว่าไม่เหมาะสมนะครับ
เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงปิดภาคเรียน
การจราจรสามารถควบคุมดูแลได้อยู่แล้ว
อีกทั้งการต้อนรับขบวนผู้นำประเทศต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยนะฮะ
มีเพียงสิบห้าขบวนเท่านั้นเองนะครับ
จึงไม่จำเป็นต้องประกาศให้เป็นวันหยุดราชการนะครับ

จะให้การต้อนรับประธานาธิบดีนายกมนตรีนะฮะ

จาก สามสิบสาม ประเทศทั่วทวีปเอเชียนะครับ
ซึ่งจะเดินทางมาร่วมนะครับการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชียนะครับ
ครั้งที่สองในวันในวันที่แปดถึงสิบตุลาคมนี้นะฮะ

เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ก็เลยบอกว่า ไม่หยุด ไม่ได้หยุด สิบตุลานี้ยัง

จากที่ไหนเดินทางไปประชุมยังไงเราก็ต้องศึกษากันสักกี่มุกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็บอกมาเลยว่าตอนนั้นน่ะนักเรียนหยุดอยู่
แล้ว ไม่น่าจะมีเรื่องรถติด แต่ก็ต้องดูกันสักนิดนึงว่าเส้นทางในการที่
เส้นทางของผู้นำจะเดินทางไปประชุมเนี่ยจะเป็นยังไง
เป็นวันอะไรวันอะไรวันจันทร์เนอะ
กรุงเทพเชียงใหม่ ใช้ระยะเวลาการเดินทางกี่ชั่วโมง

ถ้าสมมุติคนไทยนะฮะมีโอกาสได้ใช้รถไฟความเร็วสูงอันใหม่
ถ้ามีโอกาสนะ คุณเชื่อไหมว่าหนึ่งชั่วโมงกรุงเทพเชียงใหม่ถึงเลย

เดี๋ยวช่วงหน้าจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าคนจีนเขาคิดกันแล้ว
รวมถึงนะฮะชาวบ้านภาวะพบดวงไฟประหลาดนะครับ

กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
เอาล่ะถ้าจะพูดถึงประเทศที่บอกว่าในเอเชียเป็นมหาอำนาจอีกหนึ่งประเทศ

แค่เอเชียแล้วล่ะมันจะไปเที่ยวทั่วโลกอะตอนนี้
เมื่อก่อนนี้เราจะคิดถึงว่ารถไฟความเร็วสูงเราจะต้องไปที่

วันนี้ทำไมทุกคนจะต้องมาจับตามองรถไฟความเร็วสูงที่มันจะเกิดขึ้นและความเร็วจริงเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประเทศจีน
ซึ่งยุคต่อไปเนี่ยที่สามารถนำผู้โดยสารไปยังจุดหมายปลายทางไม่ใช่เฉพาะ ในประเทศแล้วนะฮะ
ต่อไปนี้รถไฟจะมีหน้าที่ขนส่งประชาชนระหว่างประเทศ
ประเทศไทยเคยทำกระบวนคาราวาน ที่ขับรถกระบะไปถึง ยุโรปอืมอืมอืมอืม
แต่ในอนาคต รถไฟฟ้าความเร็วสูงนั้นน่ะมันจะข้ามทวีป
เราไม่จำเป็นจะต้องนั่งรถไฟกันอย่างเดียวแล้ว

ไม่ไม่นั่งรถไฟกันเออไม่ไม่ต้องนั่งไปนั่งเครื่องบินกันอย่างเดียวแล้ว
เว็บไซต์นะฮะเซี่ยงไฮอิสนะครับรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาอืม
ว่ารถไฟความเร็วสูงตอนนี้ที่เขาคิดว่ากำลังจะเกิดขึ้น
และคนจีนคิดสำเร็จทำสำเร็จ แล้วเนี่ย ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะอืม อืม

เห็นไหมไม่เห็นมันแฟบ
ดาจารย์จากมหาวิทยาลัยของประเทศจีนเนี่ย
ที่สามารถทำความเร็วได้มากกว่าทั้งหมดที่เคยมีมา
และสามารถทนต่อสภาพทุกอากาศได้ด้วย
เพราะว่าบางทีการเดินทางเนี่ยผ่านตรงประเทศนี้อาจจะหนาว
ผ่านประเทศนี้ปุ๊บไปแถวทะเลทรายอาจจะร้อนแล้วก็กลับมาหนาวอีก
รถไฟคันนี้ขบวนนี้ไม่ใช่คันนี้
ขบวนนี้จะสามารถทนต่อทุกสภาพอากาศบนโลกนี้ได้
แล้วการปรับตัวดังกล่าวเป็นสิ่งสำคัญที่ประเทศจีนนะฮะ
พยายามจะวางระบบสำหรับรถไฟความเร็วสูงไปทั่วโลก
คือเขาบอกว่าอีกหน่อยเนี่ยนอกจากประเทศจีนจะวางระบบในประเทศตัวเองแล้วเนี่ย
เขาจะไปวางระบบรถไฟทั่วโลกเพื่อให้โลจิสติกทั่วถึงกันทั่วโลกพี่

ล่าสุดจีนได้เข้าตัวเสนอเป็นผู้จัดการนะฮะสร้างโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงแล้ว
ประเทศอังกฤษจีนก็ไปเสนอตัวว่าจะทำให้แล้วนะฮะ

เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปถึงอิราณอย่างที่เราบอกกันเมื่อวาน
ว่าอีรานเป็นประเทศที่ตอนนี้เนื้อหอมสุดเพราะว่าเพิ่งเปิดประเทศใหม่
เม็กซิโกขณะนี้กำลังสร้างทางรถไฟความยาวทั้งหมด สามพัน กิโลเมตรในตุรกี

ประเทศไทยจะร่วมอยู่ในที่ประเทศจีนมาร่วมสร้างทางรถไฟด้วยประเทศไทยแล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็รัสเซีย
ทางจีนเองเนี่ยมีโชคไม่ดีนักในโครงการต่างหลังจากได้ใช้ชนะเหนือญี่ปุ่น
ในการสร้างทางรถไฟในอินโดนีเซีย
โครงการดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องล่าช้าออกไปหลายต่อหลายครั้งนะครับ
แต่บางส่วนถูกเรียกร้องให้ล้มเลิกโครงการ
ขณะที่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาประเทศไทยเองก็ประกาศว่า
รัฐบาลจะลงทุนสร้างโครงการรถไฟฟ้าด้วยตัวเอง
ขณะที่ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีข่าวว่า
จีนจะไม่ได้สร้างรถไฟความเร็วสูง
ขณะที่ไต้หวันยังไม่มีการตอบรับกับประเทศจีน

ก็ยังไม่ให้แม้กระทั่งประเทศไทยเองประเทศไทยเองตอนแรกว่าประเทศจีนจะต้องเข้ามาทำให้ใช่ไหมพี่ปรากฏว่าประเทศไทยเองก็บอกว่าเฮ้ย
เราจะทำของเราเองแล้ว เพราะฉะนั้นก็ล้มเลิกอาจจะล้มเลิกกับประเทศจีนไปออสเตรเลียก็ล้มเลิกไปหรือเปล่ากำลังดูอยู่
ในประเทศสหรัฐก็ยังไม่มีการตอบรับประเทศจีน

เป็นประเทศที่มีเส้นทางรถไฟความเร็วสูง
กินระยะทางเนี่ยยาวที่สุดในโลก

สองหมื่นกิโลเมตร สองหมื่นกิโลเมตร
โดยจีนวางแผนเพิ่มเส้นทางรถไฟความเร็วสูง

แล้วจะเพิ่มเป็น สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตร

ขณะที่ความเร็วของรถไฟความเร็วสูงของจีน

มันสามารถไปได้ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ไงเขาบอก เขาบอก เขาบอกตอนนี้มีการทดสอบนะคุณมดดำ เป็น ห้าร้อยกิโลเมตร

เขาบอกว่าตอนนี้นะฮะรถไฟที่มีการทดสอบไปแล้วเนี่ยนะครับ

จะครบ ห้าร้อย กิโลเมตร แต่ประเทศไทยของเราสรุปแล้วไม่มีทีท่าว่าจะได้ทำ
เพราะว่าประเทศไทยก็ปูนปูนจึกจึกจึกจึกไปอย่างนั้นนะ
ว่าโอเคแหละใช้จีนมาร่วมลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ล่าสุดอย่างที่บอกกันว่ารัฐบาลไทยก็ประกาศเองว่า

ว่ารัฐบาลจะลงทุนสร้างโครงการรถไฟฟ้ารถไฟด้วยตัวเอง

เราจะได้ยินว่าอีกหน่อยเราจะได้รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพน้องคายกรุงเทพเชียงใหม่

ตอนนี้ก็ต้องไปนี่ก่อนเมกะบางนา ใกล้กว่า โอเค ทำไมฮะ

ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วมันไปแล้ว นี่นางมายืนอยู่ในกล้องวงจรปิดนะ

เอามือถือถ่ายกล้องไอ้ไอ้จอกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่งไง ดูดิดูดูดู มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ
อีกแล้วมาอีกแล้วจ้ะ นี่เรากำลังจับภาพนะ อืมน่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆโอ้ยมันหายไปไหนมันเข้า

สือได้ยิน คือถ้าจะกลัว

จริง ก็ฟังเสียงเขาแล้วผมรู้สึกมันตื่นเต้นกันตรงนี้แหละ
ก็บอกมีการพบเห็นลูกไฟประหลาดเนี่ยลอยไปลอยมานะครับ
แล้วก็กล้องวงจรปิดเองก็สามารถบันทึกภาพไว้ได้อย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยเห็น
นะครับหลังจากนั้นก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาครับ
ก็เลยมีการเดินทางพิสูจน์นะครับเพราะว่าบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับเจ็ด หมู่หนึ่งนะฮะ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวมีรั้วรอบล้อมบ้านเนี่ย
ติดกับถนนทางเข้าหมู่บ้านขนาดเล็กนะครับ
ใกล้กับบ้านเนี่ยมีทุ่งนามีต้นไม้ขึ้นรอบบ้าน
มีการตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยหลายตัว
คือเขาก็เหมือนมีอยู่แล้วตามบ้านอะ

นางสาวกาญจนาอายุสามสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าภาพดวงไฟที่กล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ได้มีการบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
เมื่อกลางดึกของคืนวันที่ สิบสาม กันยาที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ตัวเองกำลังนั่งดูทีวีอยู่นะครับ
แล้วก็เหลือไปเห็นภาพที่จอมมอนิเตอร์กล้องวงจรปิด

ข้างรั้วบ้านเนี่ยฮะติดกับห้องน้ำนะฮะ
แล้วก็มีต้นมะยม อยู่
แสดงว่ากระสือมากินของเสียจริงเหรอ?

ลงลอยไปลอยมาลอยไปลอยมานะครับ

จนมองเห็นนะครับเหนือดวงไฟเป็นรูปร่างลักษณะเนี่ย
เหมือนกับเป็นใบหน้าคนคุณผู้ชม

นางก็เลยถือโทรศัพท์ออกไปเนี่ยนะครับ
ไปบอกพ่อบอกที่อาศัยอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เพื่อนบ้านบอกให้มาดูหน่อยเป็นอะไร
ปรากฏพ่อมาเห็นแล้วเพื่อนบ้านมาเห็น

แต่เห็นในรูปของมอนิเตอร์ของวงจรปิดถูกต้องไหม
หลังจากนั้นก็เลยพยายามแบบจะเดินเดินตามไป
ก็ไม่กล้าที่จะแบบเข้า

หนุ่มวิ่งหนีคนแรกเลยแหละจะบอกให้

นางก็เลยกลับมาดูดวงไฟในกล้องวงจรปิด

แล้วก็แปลกใจว่ามันคือดวงไฟอะไร
เขาบอกว่ามีรูปร่างเหมือนผีกระสือที่ร่ำลือกันนะครับ
คราวนี้มีเพื่อนบ้านเห็นว่าลอยอยู่เหนือหลังคา

เพราะว่าดวงไฟประหลาดเนี่ยลอยต่ำลงมาปรากฏภาพในกล้อง
ก็เลยลูกชายออกไปดูว่าดวงไฟลอยหายไปไหม
แล้วก็จะมีการยืนยันว่าไม่ใช่ไฟฉายของชาวบ้านที่ออกไปส่องหากันนะ

ซึ่งคนทั้งหมู่บ้านก็มาดูกล้องวงจรปิดก็ต่างตก
แต่เขาบอกแถวนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่ตายกันนี่
ใช่เขาบอกว่าไก่เป็ดจัดเลี้ยงประเภทแมวเนี่ยหายไป

เขาบอกมันเป็นการสืบทอดกันใช่ไหม

กระสือมีไฟมาจากไหน

แป๊บแป๊บแป๊บ กระเพาะ
แล้วมันได้ประจุไฟฟ้ามาจากไหน

ไอ้นี่อินนรกจกกระเปรต
ก็ไม่รู้เขาก็เป็นเล่าว่ามันมันเป็นแสงวับ

มันเป็นผีไงมันก็มีไฟแป๊บ
เหมือนผีเปรตมีก็มีตะเกียงอยู่บนหัวก็มี

เอาแค่ไฟแสงไฟมันมาจากไหน
เป็นผีมีเงินไปซื้อ แบตเตอรี่อะ

กระสือกัน เขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยแบบว่า

ผีมาบองคือผีครึ่งคนครึ่งมา บ้ามา

พูดจาเนี่ยจะไม่ตรงกับความเป็นจริง

ใครเคยเจอผีกระสือส่งมาหน่อย

ผีกระสือเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเท่าที่ผมทราบมานะ
หลังจากที่เราเคยทำรายกงรายการกันมาเยอะแยะมากมายเนี่ย
เขาบอกผีกระสือนี่มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา
แล้วก็บอกว่าคนเนี่ยถอดหัวออกมามีกระสือ
เขียนเป็นนวนิยายขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็นหนังเป็นอะไรอย่างนี้
แล้วคนก็พอไปดูก็เลยรู้สึกโอ้โหนี่เป็นผีกระสือมีลำไส้นี้

คือเขาเป็นการเขียนขึ้นมาเขียนตัวละครขึ้นมา
เออเขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมพี่

ถามคำเดียวไฟมาจากไหนแค่นี้
มีหลังหลังมีรูหยิบตาใส่ปุ๊บ

จันทรามาอีกแล้วจันทราตื่นเช้ามาก

พี่คอลัมป์ทันโลกซะหน่อยดีกว่าเขาบอกว่า
อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่า
แน่นอนแล้วก็พบเห็นอย่างแน่นอน

แล้วควรระวังอย่างมาก

ส่งเข้ามาด้วยอยากรู้

ศัลยแพทย์ประกาศเตือนอย่างหนักแน่น
ช่วยโชว์หน่อยไหน
อย่าให้เด็กได้จับต้องหรือว่าเล่นแบตเตอรี่

เคยเห็นไหมที่เป็นอันเล็กเป็นกระดุม
เพราะอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้

เพราะเด็กนี่มันหยิบอะไรปั๊บมันก็ใส่ของ
รี่ใส่แบบนาฬิกาอะไรอย่างนี้
ตัวแบนๆนั่นน่ะ มันจะ
มันติดฝังอยู่ที่หลอดอาหาร
และเผาไหม้เยื่อบุทะลุได้

อย่าให้เด็กเอามาเล่นได้เลยเป็นอันขาด
ตัวอย่างมีนะฮะเด็กผู้หญิงอายุสามขวบนะฮะ

ได้กลืนลงไปที่คอ
เมื่อเดือนเมษายนปีกลายเนี่ย

เยื่อบุกับหลอดลม

พิเศษนานถึงเก้าเดือน

เด็กคนนี้ผ่าตัดซ้ำไปซ้ำมาอยู่

รวมทั้งถูกตัดบางส่วนของหลอดอาหารเนี่ย

ยังกินอาหารหรือว่าดื่มน้ำไม่ได้เลย
สาเหตุเพราะว่าต้องเจาะคอ
เพราะว่ากินแบบปกติเนี่ยไม่ได้

มันจะมีถุงเล็กคอยรองรับน้ำลาย

แต่ก็ยังต้องรับการผ่าตัดอีกหลาย

โรงพยาบาลเขาก็ได้แจ้งกับคนไข้ว่า

ไม่ค่อยมีคนไข้เด็กแบบนี้บ่อยเท่าไหร่
แต่เดี๋ยวนี้เฉลี่ยแล้วเดือนละ
หนึ่งรายที่เด็กพวกนี้

คือมันเล็กลงเล็กลงอะเนาะแบตเตอรี่

อันนี้ผมเคยคุยกับคนที่เป็นคนไทยเนี่ย

เขาก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
หมอก็ดูเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้ส่อง

ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเอาน้ำแข็งโปะเอานี่นั่น

ปรากฏว่าหมอเนี่ยเขาก็ไปส่องดู

ก็เลยมันทำไมมันยังมีเลือดไหลออกมาอยู่ตลอด

ไปเจอไอ้ถ่านก้อนเล็กเนี่ย
ฝังอยู่ในจมูกลึกของเด็กคนนี้

จนกระทั่งเนี่ยนะฮะมันมันมัน

จนกระทั่งแบบมันไอ้สารข้างใน
มันไหลมากัดจมูกเด็กข้างในเนี่ย

ต้องเอาแงะแงะจนเขาออกมา
แล้วเขาก็เอาไอ้ถ่านนี้มาโชว์ให้ผมได้ดูด้วย

พอแตกเขาเอากลืนลงท้องไป โอ้โห อืม

เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะอันตรายพอสมควร
ต้องระวัง ฮะ ว่า
แต่ใครเคยเห็นผีกองกอยกับผีกระสือ

พี่ม้าบอกถ้ามีช่วยตัดไส้มาหน่อย
อยากจะกินตือหวน แองจี้แถวบ้านหล่อนมีหรือเปล่า

เขาเป็นผีเขาก็เสกให้มีไฟได้
เคยเห็นจริงตอนเด็กเนี่ย
น้าชายเรียกมาให้ดูตอนตีสาม

ส่งมานี่เขาเอาจมูกอย่างผีกะว่าหนูเนี่ย
นี่ไง บ้านผม ไปถูบันไดทำ อยู่เนี่ย
ช่วงกระสือจะเหมือนกับหิ่งห้อยไหมคะมีแสงไฟอ๋อ
อาจจะเป็นไปได้หิ่งห้อยเอาแสงมาจากไหน

คุณคุณไม่รู้เหรอว่าหิ่งห้อยเอาแสงไปทางไหน

เป็น ก็นี่เขาถามมานี่ไง

มันเรืองแสงไง มีสารอะไรอยู่ไหม

มีผีกล้าอะไรวะมีผีกล้ารู้จักเปล่าคะ
นี่ไงนางส่งมามีผีกล้ารู้จักหรือเปล่า
มีผีกล้ารู้จักไหม

ชอบใจพี่ม้าเรื่องไฟกระสือ

ช่วงหน้านะฮะคุณเอนะครับ

อภิมหาล็อบสเตอร์ยักษ์โอ้โห

เพี้ยนไปหมดเลยอะบ้าห้องไปแดก

ไปโกงเงินคน ก็นี่ไงก็พูดนี่แหละมีอะไรไหมไปโกงเงินคน มันถึงได้รวยไง เอารายการเข้าแล้วค่ะสามสองหนึ่ง โอเคคุณมดดำคุณเอสิคุณเออืมคุณเอคุณเอ

ทองผสมเนี่ยไปกินล็อบสเตอร์
ยักษ์ตัวใหญ่ขนาดเท่าเด็ก
มี มีมีมี

แต่อร่อยหรือไม่อร่อยดูหน้าคุณนายแอนสิ

มอนบนเปะปากนี่หลังจากคุณนายแอนทองผสมกับคุณเอธินพันธ์เนี่ยนะฮะ
ออกมาประกาศว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้มีข่าวดีแน่นอนแล้ว เนาะแล้วก็เตรียมที่จะวิวากันแน่นอน
พร้อมกับลงทุนร่วมกันทำธุรกิจแอนเพรสนะฮะที่เป็นทั้งอพาร์ทเมนต์ให้เช่า
แล้วก็ร้านค้าในตัวเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนชีวิตแล้วก็หุ้น หุ้นส่วนธุรกิจเนี่ย
ตอนนี้เขาบอกว่าคุณไอแอนก็เต็มที่เนาะนางเป็นคนที่ทำอะไรนางเต็มที่จริงๆ
ก่อนที่จะเข้าวิวา ทำไม เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ฉลาด เอาไว้หลอกเด็ก อืม
เรื่องผี แต่งเรื่องไว้หลอกเด็ก
ยังไม่จบเรื่องผีกระสือ ชอบแองจี้ทำผมวันนี้เขาบอก
อะไรมันเอานกอะไรมาใส่ก็ไม่รู้นะซึ่ง พิราบพิราบ
คุณนายแอนเนี่ยตอนนี้เข้าคอร์สลดน้ำลดน้ำหนักเข้าคอร์สเจ้าสาวก็คือด้วยการออกกำลังกายเล่นโยคะเต้นซุมบ้าของนางไปทั้งวันอะ
แล้วก็แฟนนางก็จะพาไปกินกุ้งล็อบสเตอร์ไปหาอะไรอร่อยกิน
ล่าสุดนางก็ไปกินกุ้งล็อบสเตอร์ยักษ์ซึ่งกุ้งนี้มองแค่ภายนอกอาจจะได้เห็นถึงเนื้อแน่นๆหนวดเต็มๆในร้านอาหารสุดหรู
แค่จานเดียวก็อิ่มแล้วร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าตู้ปลาเนี่ยสวยติดอันดับโลกนะฮะ
ที่ไหนอะ อยู่ที่สุขุมวิท เป็นแบบว่าตู้ปลาเป็นตู้เฉพาะค่าตู้ปลาเป็นล้านๆเลยหรือเปล่าน่าจะเป็นล้าน
ร้านอะไรวะ ที่แบบว่าเช็คบินทีหกเจ็ดหมื่นนะ
จริงเหรอ โอ้ย ข้าวผัดไหม จริง ไม่ใช่คุณเชควินเนี่ย

แล้วก็มีกระด้งแล้วก็บินอย่างนี้ได้
แล้วก็เอาสากเอาไว้ข้างหลังเหมือนกับเป็นหางอะ
โอ้มาโอ้ปิดปิดปากปิดปากต้องไปดูฝึกจิตไหม
งายกันไป เออเออเออเออเออ อ้าวโอเคมา

แต่ร้านนี้เขาบอกว่าของของอเมริกามันจะไม่ค่อยเหนียว

แต่ก็แล้วแต่ว่าของญี่ปุ่นแล้ว
แต่ว่าเขาบอกว่าล็อบสเตอร์เนี่ยนะเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่เหมือนกับมีเส้นประสาทนะ
คือมันเจ็บเหมือนคนเลยนะ ล็อบสเตอร์เนี่ยคือคือกุ้งเนี่ยจะไม่มีเส้นประสาท ใช่
เวลาที่แบบไปฆ่ามันอะไรอย่างนี้มันก็จะไม่เจ็บไม่อะไรมันก็ไปเลย
แต่ลอฟสเตอร์เนี่ยมันจะมีเส้นประสาทเวลาที่แบบเราไปผ่ามันมันจะทุลนทุลาย
เวลาที่เราจิกลงไปในนิ้วในเนื้อเราอะไรอย่างเงี้ย หนุ่มละ กินอะตรงต้องกินตัวที่ตาย แล้วคนเราชอบไปกินมันแบบสด
ของที่มันกินได้อะไรที่เป็นของที่กินไม่ได้ จะบ้า ต้องแบ่ง
นี่ไง มาน้องวิวน้องวิวน้องธนาเผยความสัมพันธ์กับน้องวิววรรณรสนะฮะ
ไม่ถึงขั้นแฟนใช่เหรอยังไม่ถึงขั้นแฟนเลยเหรอเห็นภาพหลุดไปไหน
หนุ่มนะฮะบ้านฉัดบริรักษ์นะครับคุณหน่องธนากับสาววิววรรณรส
ล่าสุดนะฮะเจอเจ้าตัวก็เลยมีการอัปเดตเรื่องความรักกันสักหน่อยนะครับงานนี้เนี่ยนะครับหนุ่มหน่องก็ได้มีการเปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณวิวนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากำลังพัฒนาดีขึ้นอืมแต่ยังไม่ถึงใช้คำว่าแฟนนะครับ ยอมรับว่าเจอกันไปกินข้าวดูหนังด้วยกันบ่อยๆนะฮะตามที่มีภาพเห็นแล้วก็คนเห็นนั่นแหละส่วนเรื่องคุณแม่งามทิพย์ของตัวเองนะฮะกับฝ่าย
หญิงก็เคยเจอกันตามงานนานมากแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับเพราะว่าคิดว่ายังไม่ถึงขั้นที่ต่างฝ่ายต่างต้องพาครอบครัวมาเจอกันนะครับ แย้มนะครับหากสถานะขยับ จะพาเพื่อนสาวคนสนิทเนี่ยจากเพื่อนสาวคนสนิทมาเป็นแฟนหวานใจเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบบอกให้ทางสื่อมวลชนได้รู้แน่นอน อืม

ก็ คงจะสนิทกันเป็นแฟนกันแหละไอ้หน่องมันมีเสน่ห์นะ

น้องบอยปกรณ์โอเคโอเคแต่ว่าผู้หญิงไม่รู้จัก

อ๋อวิวดี้เคยเป็นแฟนกับใครนะเดี๋ยวก่อน

มันไปเป็นแฟนกันตอนไหนวะวิวสน

ไม่ไม่ไม่ใช่สนนะ หมาก มีหมากด้วย

เออในนั้นเนี่ยใช่ไหมอ๋อรู้แล้ว

จิตแล้วไปต่อค่ะไออภิษฎาควงแฟนฉลอง
รักมากเลยทีเดียวนี่แม่สามแซ่บเพิ่งสัมภาษณ์ไปนะ
ยังไม่อ่อนอ่อนแอเลยทีเดียวนะ นางแบบว่า โอ้โห

บอกเคยเห็นผีเปรตฮะตัวมันสูงผอมมากเสียงมันแหลมวีด
พวกเคยเห็นเนี่ยซวยนะ

นะ ผีเปรตมีไหม

คุณแสดงว่าดวงคุณไม่ดีเลยนะไปเห็นอะไรแบบนี้
เราดีมันเขาก็คงไม่ไปเห็นอะไรประมาณนี้นะ
ยอมผู้ชายคนนี้แบบสุดเลยนะ
ในขณะที่นางเนี่ยเลิศเชิดมาตลอด
ไม่ว่ากี่ใครกี่คนกี่คนที่ผ่านมา
ต้องบอกเลยนะคะเป็นนุ่มนักเรียนนอกดีกี
เป็นผู้บริหารสายการบินชื่อดังเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้พาไปเที่ยวทั่วไทย
โมร็อกโคก็ไปฟิลิปปินส์ก็ไปมา
ทั้งสนุกสนานหวานจนนะ
เฮ้ยฉันเห็นตัวจริงแล้วแฟนดูดีมาก

ล่าสุดนี่นะฮะในโอกาสพิเศษที่
ความรักครบรอบมาสองปี
ทั้งคู่ก็เลยจะบินลัดฟ้าควงกันไปนะ
ทั้งสองคนไปฉลองกันที่ประเทศนอเวย์
ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน
หวานจนโลกนี้เป็นสีชมพูกันเลยทีเดียว

นางก็จะไปคงไปอยากไปดูแสงเหนือ

และการไปเห็นเนี่ยลำบากมากนะ

ต้องเดินทางไปไกลมากเลย
แล้วเดินทางก็ไม่ได้แบบว่าสะดวกสบายมาก
ต้องนั่งรถกันแบบเหมือนบ้าเลยทีเดียว

เป็นเปิดเป็นกระจกแล้วก็เห็น เออรอต้องไปรออะ
ถ้าโชคดีปั๊บก็เจอถ้าไม่โชคก็กะว่าจะไปเหมือนกันนะ
ช่วงหน้า ช่วงหน้านี่สองคนนี้ก็น่า รักมาก
อาทำไมอีกแล้วลูกฉันทำไม

อ้าวคุณใช้คำพูดอย่างนี้คือตอนนี้ทำตัวเป็น

อาตั้งใจทำตัวดีเลย
จะง้อจียองใช่ไหม ใช่เดี๋ยวกลับมา
ไปเรียนภาษาเกาหลี กลับมากัน
มาดูลูกชายของฉันซีตั้งใจทำตัวดี
รอรีเทิร์นจียอง

นางหัวเราะทำไม ว่า
ดีใจด้วย นี่เห็นไหมว่าเราไม่ได้กล่าวหานะ
นี่ไงก็บอกแล้วอานะอานี่อานัทพลนี่แหละอาเดอร์สตาร์นี่แหละนะ
ก็เหมือนกับจะมา return กับจียองใหม่
นะคะก็เลยไปถามฉันนิดนึง
เราคุยกันในสถานะที่

ก็ยังไปไหนมาไหนด้วยกันได้

ถามว่าอยากจะกลับมาคบกันเหมือนเดิมไหม
ผมคงต้องใช้เวลากับมันหน่อย
เพราะเราอาจจะกลับมาคบกันแล้ว

อ๋อเหรอคือเขาหวังถึงแต่งงานเลยเหรอ
หรือต่างคนต่าง

ผมก็ไม่ได้ คุยกับ ใครเลยด้วยนะณ ตอนนี้เนี่ยก็แล้วแต่ และ ไม่รู้อนาคต อืม
เพราะจียองใช่ไหม ถึงได้ทำให้คุณเป็นอย่างนี้
ก็ไม่ได้อยากจะใช้คำว่ารอกัน
ให้เวลาเนี่ยศึกษากันดูใหม่ว่ามันจะไปทางไหนดี
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเกิดความเข้าใจผิดกัน
แต่ตอนนี้เข้าใจกันแล้วนะคะ
เรื่องเจ้าชู้นี่แต่ก่อนผมก็ไม่ได้ขนาดนั้น
หัวเราะหัวเราะหัวเราะหัวเราะ เหรอเหรอเหรอ
ไม่ได้ขนาดที่ข่าวออกมา แบบนั้นนะเขาก็ยิ้มไว้
อนาคตจะเป็นยังไงเราคงจะอยากทำตัวดีๆเนาะ
ให้เวลากับตัวเขากับตัวเรา
นี่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ขอบอกเลยนะว่า
สิ่งที่มันทำไปเนี่ยก็คงจะมีความรู้สึกผิด
แค่นั้นแหละแล้วก็พยายามที่จะให้มันดูรู้สึกว่านุ่มนวลขึ้น

เผื่อจะให้กลับมาใหม่อะไรอย่างนี้อย่างนั้น

บอกเรื่องแต่งงานก็เอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ
เขาบอกว่าหลังที่จากนักแสดงพิธีกรหนุ่มมาก
ความสามารถคุณเรย์ออกมายอมรับว่าใช้ชีวิตร่วมกับคุณแฟนของเขาอยู่
คือคุณแหม่มนะฮะสริญญาเนี่ยนะครับ
แฟนสาวนอกวงการที่คบหากันมาดูเก้าปี
แต่ยังไม่มีแพลนจูงมือเข้าวิวาสักทีเนี่ยนะฮะ
แถมยังบอกอีกว่า ถ้าจะแต่งคงต้องรอมีทายาทก่อนเลยนะครับ
ล่าสุดหนุ่มเลนะครับก็ออกบอกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย
ตนเองนะฮะทำงานตลอดเป็นงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว

แต่คิดว่าหลังจากนี้อาจจะหยุดพักบ้าง

ส่วนเรื่องการแต่งงานเนี่ยก็ยังไม่แต่งนะฮะ
แพลนมีลูกก่อนเลยปั๊มลูกก่อนแล้วค่อยแต่ง
นี่แต่ดูรูปของคุณนายพลอยเชอร์มานซะหน่อย
หลังจากที่นางเอามาเอาจริงเอาจังกับการดูแลอาหารการออกกำลังกาย
วันนี้นางไปเช็คอินอยู่ที่ปีนางมาเลเซีย
ไปอาบแดดให้ผิวสีแทนเนี่ย
ดูสิ ดูหุ่นนางนี้จากเมื่อก่อนบางคนไปว่านางอ้วนเนอะ

หล่อผิวสีแทนเห็นไปกับคุณอาร์ตอารยานางไปถ่ายแบบเหรอ?

นี่ตอนนี้นางก็เลยเรียกได้ว่ากลับมารวยแล้วก็มีละครด้วย
ชอบนะคุณพลอยเนี่ยอย่างนี้แบบเป็นผิวสีนี้
ลุคใหม่อาจจะแปลกตาไปเนาะเปลี่ยนเป็นสาวผิวแทนไปเลย
นี่เอาล่ะเช้าข่าวชัดโซเชียลครับ
วันนี้คุณไปดูกันว่ารุ่นพี่มหาวิทยาลัยเนี่ยห้ามรุ่นน้องกลับบ้าน
จนพ่อเขาเนี่ยไม่พอใจจนพ่อเนี่ยถึงขนาดไหนรู้ไหม

ดูว่าเรื่องราวเรื่องนี้ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น

ตามข่าวที่มีคนพูดถึงเยอะที่สุดคดีฆ่าหันศพ
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันทั้งเช้าและเย็นวันนี้ไปกันก่อน